เมื่อวานนี้นี่เป็นล็อตสองที่รับร่างแรงงานไทยเนี่ยกลับสู่มาตุภูมินะคะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีแรงงานไทยเสียชีวิต
ล็อตแรกเนี่ยที่เคยนำกลับมาเนี่ยก็คือแปดศพ เมื่อวานนี้นำกลับมาทั้งหมดเจ็ดศพ ใช่
นี่ค่ะภาพที่เราเห็นกันในภาพข่าวทุกวันเนี่ยก็เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนั่นเองนะคะแล้วบรรยากาศเมื่อวานนี้เนี่ย
นำกลับมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิช่วงเวลาประมาณ สิบโมงสามสิบห้า นาทีนะคะ
โดยร่างของแรงงานไทยทั้งเจ็ดเนี่ยก็มีนายธีรพงศ์กลางสุวรรณ นายศักดาสุระคาย
นายนิติกรแซ่ว่าง นายอภิชาติกุศรำ นายศักดิ์สิทธิ์โคตรมี
นายศรีทัศน์กาวาวนายพิรุณธานพิมพ์เนี่ยค่ะธานนพิมพ์
ซึ่งในจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยนะคะ มีนายอภิชาติกุศรำ
อายุ ยี่สิบเก้า ปีที่เป็นชาวขอนแก่นไปทำงานกับฟาร์มเลี้ยงสัตว์
กับน้องชายก็คือพงเทพกุศรำแล้วคุณผู้ชมจำได้ไหม
เรารายงานข่าวไปว่าบ้านนั้นน่ะจริงต้องสูญเสียทั้งหมดสามคน
ก็มีลูกชายทั้งสองคนแล้วก็หลานอีกหนึ่งคน
ร่างของหลานกับลูกชายคนเล็กเนี่ยนำกลับมาทำพิธีชาปนกิจไป
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ร่างของพี่ชายก็นำกลับมาค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าดูทั้งสองล็อตนะคะ
ล็อตแรก แปด ศพ ล็อตเมื่อวานนี้อีก เจ็ด ศพ รวมแล้ว สิบห้า ศพ
จากจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยคือตอนนี้อัปเดตยอดผู้เสียชีวิตเป็น สามสิบสาม แล้วด้วยนะคะ
ซึ่ง เมื่อวานทันทีที่มาถึงเนี่ยก็มีพิธีวางหรีดแสดงความอาลัย
บริเวณหน้าอาคารสำนักงานเขตปลอดอากรภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ราเอลประจำประเทศไทย แล้วก็มีตัวแทนกระทรวงกา

ที่วางหลีดบริเวณลงศพแล้วเนี่ยนะคะก็ทยอยลำเลียงแต่ละร่างเนี่ย
ขึ้นรถตู้เพื่อกลับภูมิลำเนาทั้งหมดเจ็ดคันนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีนายณัฐวุฒิสุริยะเสนีทายาทรุ่นที่สามของสุริยาหีบศพเนี่ย
เดินทางมาดูแลอำนวยความสะดวกด้วยซึ่งทั้งเจ็ดศพเนี่ย
อยู่ที่จังหวัดเชียงรายหนองคายกำแพงเพชรขอนแก่นอุดรธานี
แล้วก็รถเนี่ยก็เคลื่อนออกจากอาคารคลังสินค้าช่วงสักประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งอะค่ะ
เส้นทางที่ไกลที่สุดก็คือเชียงราย
เพราะว่าระยะทางจากสุวรรณภูมิไปเชียงรายก็เกือบเก้าร้อยกิโลเมตร
นี่แหละค่ะก็เป็นความตั้งใจของรัฐบาล
ที่จะให้ลำเลียงร่างของแต่ละร่างกลับสู่บ้านเกิดนะคะ
หนึ่งในร่างของผู้เสียชีวิตก็คือนายศักดิ์สิทธิ์โคตรมี
หรือว่าชาโดก็ถูกลำเลียงลำเลียงไปที่บ้านเกิด
ที่จังหวัดอุดรธานีครับที่อำเภอบ้านดุง
พื้นที่ตำบลดงเย็นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับ
คุณผู้ชมดูจังหวะที่ครอบครัวได้ พบร่างของคุณชาโดครับ
นี่คือแม่บัวแพรแตงอ่อนครับ
คุณแม่ของนายศักดิ์สิทธิ์โคตรมีหรือว่าชาโด
ที่คร่ำครวนและได้แต่เคาะโลง
ที่บรรจุร่างของนายศักดิ์สิทธิโคตรมีไว้ครับ

ทำใจไม่ได้ที่ลูกชายไปทำงานในต่างประเทศ
ที่อิสราเอลแล้วก็ต้องเสียชีวิตจากเหตุระเบิด
กลางไร่สุกินีเมื่อสิบตุลาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชม

แม่บัวแพรบอกว่าจะจัดงานให้ลูกชายในสองคืน
และจะทำพิธีชาปนกิจที่วัดป่าดงแสนศุกร์
ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ก็คือวันพรุ่งนี้ครับ
คุณแม่บอกด้วยว่าลูกชายเนี่ยชาโด่ลูกแม่เนี่ยขยัน
ส่งเงินมาให้แม่แล้วก็พ่อตาแม่ยาย

ทุกอย่างที่ลูกชาโด่ทำเนี่ยก็ให้ครอบครัวเนี่ยได้สบายกันทุกคน
ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับลูกชาย
ส่วนภรรยาผู้ตายครับภรรยาอย่างนางสาวพุทธรัฐ
แล้วก็พี่สาวผู้ตายอย่างนางสาวเกรดแก้ว
ก็ไม่ต่างกันครับร้องไห้กันระงมเลย

โดยเฉพาะช่วงที่เปิดโลงครับ

ต้องช่วยกันกอดไว้ช่วยกันปลอบเอายาดมให้ดมครับ

เพราะว่าแทบจะเป็นลมกันนะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นก็นำโลงไปตั้งไว้รอทำพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพต่อไป
นี่คือครอบครัวของนายศักดิ์สิทธิ์โคตรมี

แสดงความเสียใจด้วยจริงๆฮะ
เรื่องของยอดตัวประกันคุณผู้ชมครับ

คือรัฐบาลเราก็ยืนยันมาจากรัฐบาลอิสราเอล
ว่าคนไทยถูกจับไปเป็นตัวประกันสิบแปดคน

มันมีรายงานออกมาสักระยะหนึ่งแล้ว
แต่ว่าด้วยความคลางแคลงใจ

นักข่าวก็ต้องถามนายกไทย ตกลงมันเท่าไหร่กันแน่อ๋อ

คือถ้าสิบแปดเนี่ยก็กังวลใจแย่แล้ว
ถ้าห้าสิบสี่จริงเนี่ยโอ้โหมันมันจะยิ่งกังวลใจหนักขึ้นไปใหญ่

นายกเองก็ยังแคลงใจอยู่ก็ต้องถามไปที่นู่นสถานทูต

รัฐบาลอิสราเอลก็เปิดเผยข้อมูลล่าสุดนะครับ
กรณีตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสจับตัวไปนะครับ
ก็คือมีทั้งหมดสองร้อยยี่สิบคน
และพบว่ามีตัวประกัน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนเป็นชาวต่างชาติจาก ยี่สิบห้า ประเทศ

เป็นคนไทยมากถึงห้าสิบสี่คนนะครับ
ซึ่งเราทราบกันอยู่แล้วว่าทำไมถึงคนไทยถูกจับเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขห้าสิบสี่อย่างที่เขารายงาน

เพราะว่าที่นั่นเขาต้องการแรงงานไทยไงฮะ

แล้วแรงงานไทยไปทำภาคเกษตรในอิสราเอลประมาณ สามหมื่น คนได้อะ
นอกจากนี้ยังมีแรงงานชาวไทยที่เป็นกลุ่มที่เสียชีวิตและก็สูญหายมากที่สุดประเภทประเทศหนึ่งด้วยนะ เรื่องนี้กระทรวงการต่างประเทศอยู่ระหว่างการขอยืนยันยอด
ดังกล่าวจากทางการอิสราเอลเพื่อตอกย้ำนะครับแต่ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย
ได้ตรวจสอบกับหน่วยงานด้านความมั่นคงกระทรวงการต่างประเทศ
และสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟแล้ว
ทราบว่ายอด ห้าสิบสี่ คน
ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ
คาดว่าทางรอยเตอร์สนะครับสำนักข่าวเขาเนี่ย
ไปรวมยอดสามกลุ่มกลุ่มไหนบ้างอะ

ท่านขอยืนยันตามรายงานตามข้อมูลตามยอดของสถานเอกอัค
ราชทูตณกรุงเทลอาวิฟณวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
ว่ามีคนไทยถูกจับเป็นตัวประกันสิบแปดคนนะครับ
ซึ่งท่านก็ย้ำว่าเนี่ยเราเอามาจากทางการอิสราเอลครับ